ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
มา สวัสดีครับ คุณผู้ชมข่าวใส่ไข่ สด สด อะไร ไม่อยู่ไหน พี่สดได้ยังไง

ไหนกันมาคุณ เร็วๆเนี่ยชวน
เมา
ติดไวเล็ต สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ

ก็มัวแต่เมาส์กันไง เอ้าไม่ได้เลยดูสิคนมาก ใช่ อาจจะดูไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับ คงจะเคยชินเคยเคยชิน
กันแล้วแต่ว่าจริงๆผมไม่ค่อยเป็นแบบนี้ ดัจจริต ฮะ แหม ใช่วันนี้กลับมาแบบว่าเริ่มมีรถเยอะขึ้นนะนะคะ
แต่จริงบางบริษัทตอนนี้ก็อาจจะแบบเริ่มกลับไปทำงานแต่ก็อาจ

สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็แบ่งออกเป็นหนึ่งจากระบบเฝ้าระวังนะคะแล้วก็ระบบบริการ แปดสิบเก้า ราย
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน หกร้อยเก้าสิบสอง ราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรค สิบเก้า ราย
แล้วก็สี่ค่ะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแต่ไม่ได้เข้าสถานกักกันโรคมีสองรายนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันสถาบันโลวีเป็นสถาบันวิจัยของออสเตรเลียก็มีการเปิดเผยว่า
ประเทศในเอเชียแปซิฟิกประสบความสำเร็จนะคะ
ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรียกว่ามากที่สุดในโลกกันเลยทีเดียว
โดยนิวซีแลนด์แล้วก็เวียดนามอยู่ในอันดับหนึ่งแล้วก็สองลำดับเลยนะคะ
ส่วนประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่สี่ค่ะ
ทางด้านจีนนั้นไม่ได้อยู่ในการจัดอันดับดังกล่าว
เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีข้อมูลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เปิดเผยต่อสาธารณะ
ทั้งนี้หลักการพิจารณาการจัดอันดับก็จะคำนวณจากเกณฑ์ทั้งหมดหกข้อด้วยกัน
ก็คือ หนึ่ง จำนวนผู้ติดเชื้อสะสม สอง จำนวนผู้เสียชีวิตค่ะ สาม อัตราส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนนะคะ
อัตราส่วนของผู้เสียชีวิตต่อจำนวนประชากร หนึ่ง ล้านคน ห้า อัตราส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อเทียบกับจำนวนการตรวจหา
แล้วก็หกค่ะปริมาณการตรวจหาเชื้อต่อประชากร หนึ่งพัน คน ซึ่งอย่างที่บอกไปประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่สี่นะคะ
โดยข้อมูลจากเกณฑ์ทั้งหกเนี่ยจะถูกนำไปคำนวณเป็นคะแนนตั้งแต่ศูนย์ ถึงหนึ่งร้อยยิ่งคะแนนสูงก็ยิ่งหมายความว่ารับมือกับการแพร่ระบาดได้ดีนั่นเองนะคะ
อันดับที่สองคือเวียดนาม เก้าสิบจุดแปด ค่ะ ส่วนไต้หวันแล้วก็ไทย ไต้หวันอยู่อันดับสาม ไทยอยู่อันดับที่สี่นะคะ ด้วยคะแนน แปดสิบหก
ส่วนของไทยอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสอง ทางด้านญี่ปุ่นค่ะก็อยู่อันดับที่ สี่สิบห้า ทำคะแนนได้ ห้าสิบจุดหนึ่ง คะแนนนะคะขณะที่อังกฤษเองนั้นอยู่อันดับที่ หกสิบหก ด้วยคะแนน สามสิบเจ็ดจุดห้า คะแนนส่วนสหรัฐอเมริกาอันดับที่ เก้าสิบสี่ เลยค่ะจากทั้งหมด เก้าสิบแปด อันดับด้วยกันสหรัฐอเมริกาอยู่ เก้าสิบสี่ นะคะคะแนนมีอยู่ สิบเจ็ดจุดสาม คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายตอนนี้เป็นของบราซิล ติด เชื้อกัน เยอะ ติด เยอะ
นะคะจริงๆอย่างนิวซีแลนด์อันนี้ก็ก็ก็ต้องชื่นชมเขาจริงๆเพราะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์อะไรปุ๊บเขาก็จะมีการประกาศมาตรการอะไรของเขาแบบรวดเร็วนิดนึง อย่างพี่สาวหนูอยู่โอ๊กแลนด์ตอนนี้ก็อย่างที่บอก เวลามี มาตรการ ไม่มีถ้าช่วงไหน ที่เขาล็อกดาวน์คือเขาก็หยุดเลย แต่เขามัน เป็นเกาะไงคะ ก็อาจจะทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยประชากรด้วย อืม เขา ไม่ให้คนเข้าคนออกประเทศเขาเลยไม่มีเลยเขาไม่ให้ใครออกเลยอืม
กิจกรรมต่างก็จะคลายขึ้นใช่ไหม ยังก็ก็คือเป็นเป็นเป็นแค่บางจุดแต่ว่า ร้านอาหารเนี่ยก็ไปห้าทุ่ม เออเหล้าเลิกก็ยังยังห้ามขายอยู่แล้วก็โรงเรียนเปิด ร้านอาหาร แต่ยังห้ามขายเหล้าอยู่

น่าจะยังนะ แต่ว่า มีมาตรการของเขาอะต้องเป็นไปตามมาตรการ เขาบอกคาราโอเกะเปิด

ในห้องอะ เป็นอย่างนั้น อาบอบนวดกลับมาไหม

เบื้องต้นร้านอาหารกลับมาเปิดแล้ว
กลับมาเปิดแล้ว หนึ่งกุมภาค่ะเริ่มหนึ่งกุมภา

วันนี้จาก จากปาร์ตี้ใช่ ยี่สิบเก้าคน อ๋อมีเพิ่มขึ้น เป็นยี่สิบเก้า
ซึ่งจากปาร์ตี้แล้วก็เมื่อวานที่คนเขาพูดว่ามันมีห้างสรรพสินค้าห้างนึงเนี่ย
คือต้องยอมรับว่าวันนี้เขามีการแถลงข่าวนะฮะว่า
จากปาร์ตี้นั่นแหละผู้สัมผัสเสี่ยงผู้สัมผัสต่ำตอนนี้เป็นยี่สิบเก้าคนแล้ว
เมื่อวานเรายังรายงานอยู่ที่ ยี่สิบสี่ คน สิบเก้า เป็น ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบเก้า
แต่คนที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องตอนนี้ที่กำลังกักตัวอยู่ก็คือหนึ่งร้อยคน
จากสองปาร์ตี้นะฮะเมื่อถามว่าอีกหนึ่งคนที่คนจับตามองมากที่สุดก็คือ
ห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าที่เมื่อวานเราเชื่อว่าทุกคนก็รู้กันหมดแล้วล่ะ
ว่าเป็นห้างอะไรนะครับมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกว่าสองร้อยคน
คนเนี่ยมีข้อเท็จจริงนะครับบอกกรณีมีความเกี่ยวข้องกับสองร้านอาหาร
มันเกิดขึ้นที่ร้านอาหารสองร้านเนี่ยที่มีพนักงานติดเชื้อสองร้านอาหารนะ
พนักงานติดเชื้อเจ็ดคน สองร้านอาหารในห้างมีพนักงานติดเชื้อเจ็ดคน นะครับ ว้าว
เป็นการติดเชื้อจากข้างนอกแต่ด้วยความร่วมมือของเจ้าของกิจการแล้วก็พนักงาน
ปรากฏทุกคนก็เลยพร้อมใจกันตรวจโควิดกันหมดเลย นะครับโดยโดยทางห้างเนี่ยยินดีก็ ค่ะ
ทางห้างเขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการตรวจโควิดครั้งนี้นะครับ
ซึ่งทั้งหมดสองร้อยคนคือตัวเลขพนักงานที่สมัครเข้ามาตรวจเนี่ย
ไม่ใช่ผู้ที่เสี่ยงสูงแต่เกิดจากความพร้อมของพื้นที่แล้วก็กิจการในการตรวจพนักงานในห้างนะครับ
ก็อย่างที่บอกกันไปว่าเนี่ยแหละ อืม ก็ ก็คือมันก็ติดอะอะไรนี่แหละ เอออะไร อะไรแปลว่านี่แหละเออ

คุณแม่ดูแบบคุณแม่ดูไม่ใช่คุณแม่เลยไง แต่วันนี้คุณแม่ดูดู ทำไม
คุณเล่าปาร์ตี้นะให้ฟังหน่อยดิปาร์ตี้กางเกงในอะ
วันนี้เขาพูดกันคำนี้เป็นคำว่าปาร์ตี้กางเกงใน
เป็นข่าว ไอ้หนุ่มทำไมมึงให้กูเล่าทำไมใช่ใช่
ฉันเล่าอะ คุณต้องเล่าสิเออมันเป็นเรื่องที่คุณต้องเล่า
ตั้งแต่เช้าเลยวันนี้เราเห็นข่าวนี้แล้วก็มีภาพออกมา ไอ้ยอด
ไม่หรอกเดี๋ยวพูดปุ๊บคนก็จะบอกอ้าวเข้าข้างมะตูมหยุดพูด
ไม่เคยเข้าข้างประตู อันนี้นี่อันนี้ มันเป็นภาพข่าว
มันก็คือต่อเนื่องมาจากอีตูมไงเข้าใจป่ะก็คือไอ้
ปาร์ตี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับมะตูมแต่เห็นว่าปุ๊บเป็นปาร์ตี้เก่ง
นายปุ๊บโอ้มะตูมเกี่ยวข้องด้วยเลยมันคนละอันกันวันเกิด
ตูมคุณมะตูมก็คือมีน้องชายของคนคนหนึ่งเขาติดคนที่น้องชาย
ของเขาเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่ดีกว่าอ่าไอ้อันเนี้ยล่าสุดมาเนี่ย
ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังดีนะ ยี่สิบเก้าลายเนี่ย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
เราได้มีการรายงานไปนะฮะบอกว่าในงานคุณมะตูมเนี่ย
มีคนคนหนึ่งเนี่ย นะฮะได้รับเชื้อในนั้น ค่ะ
แล้วก็ไ ปกลับไปบ้านแล้วไปเจอน้องชายน้องชายไปตอนนี้กลับ ไปบ้าน
อันนี้คือไม่ใช่แล้วนะ มันมีอีกทอดหนึ่งกลับมาแล้ว นะฮะ อ่า โอ้ โห ถูก
มีอีกทอดหนึ่งกลับมานั่นคือว่าในงานของคุณมะตูมเนี่ยนะครับ
มีคนคนหนึ่งเนี่ยเป็นโควิด นะฮะเป็นโควิดนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามีร้านสูตรเจ้าของร้านสูตรคนหนึ่งเนี่ย ค่ะ
ไปรู้จักนะฮะกับคนคนนี้ที่อยู่ในงานคุณมะตูมเนี่ย
เขาก็เลยไปเจอกันอ่าพอไปเจอกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ได้รับเชื้อมาเจ้าของร้านสูตรคนนี้ก็เอามาให้น้องชาย
ค่ะ ซึ่งอยู่ที่บ้านน้องชายเนี่ยไปร่วมงานวันที่สิบหก
มันเลยเป็นแบบนี้ก็คือต่อเนื่องมาจนกระทั่ง
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเราคงไม่ต้องไปบอกแล้วมั้งโรงแรมไหนหรืออะไร
คนคนคงรู้กันหมดแล้วล่ะนะครับว่าไอ้ปาร์ตี้มะตูมอย่างที่น้องชายเขาติด
มาจากที่เขาแล้วก็มาร่วมปาร์ตี้อันเนี้ยเพราะฉะนั้นปาร์ตี้เนี้ย
ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา นักข่าวหลุดไปแล้วอะนึกออกไหม นักข่าวคนนึงดีกว่า
แล้วก็ควรจะหลุดไง มันก็แล้วถึงสจวดมีสจวดคนหนึ่งมีคนทำทัวร์
ดีเจสแคชแพน

ดีเจกูเหนื่อยนะครับ
ปรากฏว่ามีเจ้าของร้านอาหารมีแบบว่าหลายต่อหลายคน
เมื่อวานเจ๊มอยต้องให้เครดิตเขานั่นแหละ
มอยร้อยแปดก็เอาออกมาพูดว่าเฮ้ยเราลืมปาร์ตี้นี้ไปหรือเปล่า
คนมันเกิดจากปาร์ตี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่อีตูมอีตูมผิด
ตูมเป็นคนที่จัดงานวันเกิดไม่รู้จักการละเทศะในการจัดงานวันเกิด
ช่วงที่เขาควบคุมอยู่ผิดแต่เนี้ยคนก็ลืมไปว่า
มันเกิดจากปาร์ตี้นี้เหมือนกันว่าปาร์ตี้เนี้ยมันเป็นปาร์ตี้ underwear
ซึ่งเขาบอกว่าปาร์ตี้นี้มีคนเนี่ยเตือนแล้วว่าอย่าจัดเลย
ว่าอย่าจัดมีสไตล์ลงสไตลิตมีอะไรทั้งหลายเนี่ย
ก็คือมาจากปาร์ตี้นี้แหละส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ยอดเพิ่มขึ้น
ขึ้นก็คือมาจาก มาจากปาร์ตี้นี้ด้วยถูกต้องไหมฮะแต่เวลาที่เราไปเชื่อมโยงว่า
ไม่ใช่ไปติดมาจากงานวันเกิดมะตูมหมดนะ คือมาติดจากปาร์ตี้นี้ด้วย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยปาร์ตี้นี้เขาจัดงานกันแบบว่า
เหมือนรู้สึกเป็นงานวันเกิดหรือเปล่ากัญชัย
ก็เป็นงานวันเกิดเพราะนั่นก็เขียนว่าเจ้าของวันเกิด อืม เออ
ทำไมหนุ่มทำเป็นไม่รู้ล่ะ ทำไมเธอทำเป็นไม่รู้
อะไรที่แบบว่าชอบให้ทัวร์ลงนี้เธอชอบมากนะให้ฉันอ่านนี้เธอชอบมาก
อันนี้ไม่ลงหรอกให้คุณพูดไปมันเนี้ยอืม ไม่ผมกินลูกอมอยู่ อืม

ผมชอบมึงไม่ลองกินสิ มันเค็มๆเย็นๆดิ
หนูเคยกินอันนี้ อร่อยมาก อร่อยไหม อะเอาไว้
ถ้าพี่ชอบเดี๋ยวจะเอามาให้ที่บ้านมีเยอะมาก

สรุปแล้วคือยังไงฉันยังหาข้อมูลไม่ทันเวลาที่เธอจะโยน

เลยให้เวลาฉัน เป็นยังไง สืบมาแล้ว คุณ
ก็คือพอคือคนไม่เข้าใจว่าคือภาพนี้
ทำไมภาพที่สองมันไปสืบเนื่องถึงกลายเป็นปาร์ตี้กางเกงในได้
แล้วเขาก็ถามว่ามันปาร์ตี้กางเกงในคือใส่แค่ปาร์ตี้เฉยเหรอ?
มันมีอะไรอื่นจากนั้นหรือเปล่าทำไมต้องไปปาร์ตี้กางเกงใน
ซึ่งหนูก็พอรู้จักกับคนที่อยู่ในรูปบางคนในนั้น

ซึ่งเขาอยู่ใน เขาไม่ติด ว่ายังไงว่ามา
แต่ถามเขาบอกถามเราก็จะถามเขาว่าแล้วหลังจากนั้นทำอะไรกันต่อ
ใส่แค่กางเกงในอย่างเดียวเลยเหรอเขาขอไม่พูดแล้วกัน

นั้นคือก็พอจบก็คือแต่งแต่ละคนก็แยกย้ายกลับบ้านไป

ว่าก็คือมันถามว่าณวันนั้นคือจบแล้วแต่หลังจากคู่อื่นจะไปต่อไม่รู้แล้ว
แต่คนที่บางคนคือไม่ใช่ว่าทุกคนในนั้นติดใช่ไหมคะก็มีบางคนที่ไม่ติด
แต่ถามว่าคนที่ไปติดหลังจากนั้นก็คือไม่รู้แล้วไปทำอะไรกันต่อ
อืม เนี่ยที่รู้มาแล้วก็หลังจากนั้นคือก็เริ่มมีผลออกมาแล้วว่า
สิบเก้าคนก็อย่างที่บอกว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับสองปาร์ตี้อะ
ก็คือวันเกิดตูมด้วยกับปาร์ตี้เนี่ยร้อยกว่าคนไง

เขาว่ามาแต่เราก็ไม่รู้ว่ามีอย่างนี้
เอาตรงพี่เมย์ไปถึงแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าจบแค่ตรงนั้นไง
อะ อย่างคุณแม่อย่างคุณแม่คุณแม่มีแต่คุณแม่ไม่ได้ขนาดนี้หรอ

เขาไล่ออกนะเธอ เขาควรเขาไม่ได้โถ เขาอาจจะชอบแบบหนูก็ได้
เขาไล่ออกเธอเขาไม่ให้อยู่ด้วยจริง

ให้นิดนึงแล้วก็คือเรื่องของไทม์ไลน์ของทางตำรวจ ค่ะ

หนุ่มบางทีหนุ่มก็ดัดจริตพูดอะนึกออกป่ะ
นั่นมีอันไปตกหล่นอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ตรงนั้นนะ
สองก็คือ ข้าวโอ๊ต น้องข้าวโอ๊ต อ่า
เขาโอ๊ตอะก็มีการพูดคุยกันหมดแล้วก็คือบอกทำอะไรมาเรียบร้อย

สุดท้ายอีกคนนึงคือเจ้าที่รัฐก็คือตำรวจ
อันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนิดนึง
ค่ะนะฮะถ้าเกิดของไทยรัฐมีเอาขึ้นให้ดูนิดนึง
ถูกป่ะใช่คือเก้ามกราปาร์ตี้มะตูม

หลังจากนั้นเนี่ยก็พักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ไม่ให้ข้อมูล
แล้วก็อะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ไล่ลงมาแบบนี้นะ
จนกระทั่งไปพบเชื้อวันที่ยี่สิบสองถูกป่ะฮะอันนี้
หลังจากนั้นก็มีประเด็นที่ว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ให้ ข้อมูลไม่ได้ไป
ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยตัวทางฝั่งของตำรวจท่านนี้
เนี่ย เขาก็ออกมาชี้แจงในมุมของเขาไปแล้ว

กลายเป็นว่าเขาตัดโลก
ไปเป็นว่าวันที่สิบห้าเขาอยู่บ้าน
มีคนไปหาเขาที่คอนโดของเขา
แล้วก็เอาอาหารเนี่ย ไปส่ง ไปส่ง

แล้วก็คืออยู่ที่สำนักงานตำรวจนั่นแหละ

แล้วก็ไปกินส้มตำบ้างนี่นั่น

ในวันที่วันที่ยี่สิบสองเขาไปตรวจหาเชื้อ

เรามีไหมของเรามีไหมแองจี้
อันเดิมน่าจะมีอยู่เนอะ ของเมื่อวานใช่ไหมคะ

เรื่องทั้งหมดที่ผมคุยกับทางตำรวจในนี้มาเนี่ย

เขาไม่ได้ไปงานมะตูมมาอืมเขาไม่ได้ไปงานมะตูมมา
แต่คนที่ไปงานมะตูมคือเพื่อนของเขา
เพื่อนของเขาไปงานมะตูมมาวันที่เก้า
หลังจากนั้นคนคนนั้นเนี่ยมาหาเขา

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้มีเชื้อ
จนกระทั่งมะตูมเนี่ยประกาศวันที่ยี่สิบ

เพื่อนของเขาที่ไปงานมะตูมแล้วมาหาเขาที่คอนโด

เขาเพิ่งกินข้าวกับคนนี้แบบชิดเชื้อ

หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาโทรศัพท์

ก็โทรไปปรากฏว่าทางเจ้าที่บอกว่า

ไม่ได้สูงอะไรก็อาจจะไม่ได้ติดก็ได้

นี่วันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย

เขาต้องเจอคนเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะ

กองที่เขาอยู่เนี่ยเป็นกองที่จำเป็นต้องต้องเจอแล้วสัมผัสคนมากอะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น
วันที่ยี่สิบสองเขาขับรถไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้

เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไล่ข้อมูลเลยว่า
คุณไปงานมะตูมอะอันนี้คือล่าสุดเห็นไหมฮะ

ทีนี้เนี่ยพอหลังจากนั้นเขาไปโกหกปุ๊บเนี่ย
ที่ทางฝั่งของอันดับแรกเลยที่เขาตรวจสอบ

เขาก็จะถามเลยไทม์ไลน์คุณเป็นยังไงยังไง
เสร็จพอบอกไปงั้นว่าไปงานมะตูมมานู่นนี่นั่น
ใบนี้ที่เขาเช็คมาตั้งแต่ครั้งแรกเลย
มันถูกส่งไปที่กรทม.

ข้อมูลทั้งหมดมันถึงได้มาปรากฏที่กรทม.

ซึ่งอันนี้คือเขาบอกเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดจริง

เหมือนแบบว่าสุ่มเสี่ยงแล้วทำไมไม่ตรวจเขา

คนเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คุณพูดก็ได้

ถ้าเกิดเขามีการไปไล่กล้องวงจรปิด

หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไปสืบสารราวเรื่อง

โกหกตั้งแต่แรกว่าผมไปงานมะตูม
เพราะผมคิดว่าพอพูดแบบนี้ผมจะได้ตรวจ

ทั้งที่เพื่อนผมเนี่ยไปงานมะตูมแล้วเป็นแล้วด้วย

อันซ้ายมือที่คุณเห็นอยู่คือไทม์ไลน์แรกที่เขาเขา

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เขาไปหา

ไลน์ที่สองคือที่เขาออกมาชี้แจงว่า

รายงานผู้บัญชาการของเขาหมด
เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันออกเป็นแบบนี้

มันผิดทั้งระบบเลยนะมันผิดหมดเลยใช่
พอผิดหมดเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่มันจะเข้าใจกัน
มันกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปตกอยู่ที่คุณด้วย

อันนี้คือเขาเลยชี้แจงมาแบบนี้ นะครับ

ไม่น่าจะต้องปิดไทม์ไลน์ น่าจะรู้จักคนในงานคนมะตูม
หมายความว่าไม่น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันที่จะไป

ก็คือเท่าเท่าที่ผมทราบมาคือทั้งหมดเป็นแบบนี้
แต่ว่าก็ไม่สมควรนะ
ผมว่าอันนี้มันอาจจะต้องมีการไปคุยถึงบริบท

ว่าจะเอาอะไรมาเป็นมาตรการในการกะเกณฑ์
คือเรื่องแบบนี้ออกไปแล้วถ้าเกิดถึงเวลาคนไปบอกว่า

มันกลายเป็นต้องมานั่งโกหกกันเหรอ

ใช่แต่ว่าคนที่ไปหรือมีสุ่มเสี่ยงหรืออะไรก็ไม่ควรโกหก

เพราะว่าสุดท้ายแล้วโอ้โหมัน
มันวุ่นวายคนอื่นด้วยล่ะลำบาก

อย่างอย่างคุณตำรวจคนนี้สุดท้ายทุกอย่างก็เปิดเผยอยู่ดี
แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่า
สิ่งที่เขาพูดไปครั้งแรกเลยเนี่ย

เขาคิดว่าอ๋อพูดอันนี้ไปก่อนแล้วตรวจไปก่อน
แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บพอเขาเป็นภาครัฐเนี่ย

อันดับแรกมาจากโรงพยาบาลแรกที่คุณไปตรวจก่อน
พอส่งมาปุ๊บเนี่ยทีนี้ภาครัฐถึงจะติดต่อคุณไป
แล้วถึงไปไล่กันอีกทีหนึ่งตรงที่เขาไม่เข้าใจ

ไอหีบเหล็กก็ถูกสารตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนะฮะ
อันนี้คือจริงแล้วก่อนอันนี้ก็เล่าไปหลายครั้งแล้ว

พิพากษาว่าจำคุกตลอดชีวิต
เนี่ยนะครับเพราะว่าไอซ์เนี่ยก็แน่นอนครับว่าไปก่อเหตุเป็นฆาตกรใจเฮี่ยมนะครับ
ฆ่ายัดหีบ แล้วก็นำศพเนี่ยไปฝังในดิน
โดยอายการฟ้องนะฮะว่าเมื่อวันที่สี่ถึงหกสิงหาคมเนี่ย
ตัวไอซ์เนี่ยนะฮะไปกักขัง กุ๊กกิ๊กซึ่งเป็นผู้ตาย
นะครับเอาไว้ในห้องพักของจำเลยเองเนี่ยของไอซ์เองนะฮะ
แล้วไอซ์เนี่ยฆ่าผู้ตายก็คือกุ๊กกิ๊กเนี่ยด้วยความทรมาน
หรือกระทำทารุณโหดร้ายจนถึงแก่ความตาย
ต่อมาไอซ์กับพวกเนี่ยก็ร่วมกันขุดหลุม

เพื่อเป็นการบิดปิดบังอำพลางการตาย
หรือเหตุแห่งการตายทำให้เสียหาย
มีการเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย
ซึ่งจำเลยเองนะฮะก็ให้การรับสารภาพ
ข้อหาร่วมกันลอบฝังซ่อนเล้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายและข้อหาร่วมกันทำให้เสียหายเคลื่อนย้าย

แต่รับนะว่าทำร้ายร่างกายผู้ตาย
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายเพราะบันดาลโทษะ
แล้วก็รับว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับทางจำเลยในคดีโจทย์
ขอให้เพิ่มโทษและนับโทษต่อ

ก็คือสารท่านเองก็พิเคราะห์พยาหลักฐานแล้วนะครับ
ก็เอ่อ เอ่อเห็นเห็นเห็นควรแล้วนะครับว่า
คือทำร้ายผู้ตายโดยใช้ท่อนเหล็กทุบศีรษะ
แล้วก็ลำตัวใส่กุญแจมือที่ข้อมือ
เข้าไปนอนอยู่ในกล่องทึบ สุดท้ายแล้วเนี่ยตายอยู่ในกล่อง
ไม่ใช่ตายแล้วเอาไปใส่นะ เออ หีบอะหีบอะ
ไม่ใช่ว่าตายแล้วเอาไปใส่หีบนะ ยังไม่ ตาย ยัง ไม่ ตายใส่หีบ
ไปยัดในหีบจนเขาไปตายอยู่ในหีบแล้วก็เอาศพเนี่ยไปฝังดิน
เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับสารท่านก็พิพากษานะครับ
จำเลยมีความผิดตามฟ้องลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
แล้วก็ให้นับโทษจำคุกจำเลยต่อจากคดีอาญาพร้อมจำเลยชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
เป็นเงินทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทให้กับโจทย์ร่วมที่หนึ่ง
และเป็นเงินหนึ่งล้านสองแสนบาทให้กับโจทย์ร่วมที่สองด้วย อืม นะฮะ อืม อืมนะ
ว่ากันไป โอเค อะคุณพระดำ อีกเรื่อง อีกหนึ่งเรื่องครับ
ถังเช่า เราได้ยินกันมานานแล้วว่า ถังเช่าถังเช่า
ก็ใช่ไงถังเช่า ซึ่งมีดารานักร้องเป็นพรีเซนเตอร์ ถังเช่า
นะครับมาอวดอ้างสรรพคุณเอาง่ายวันนี้ทางออย.
วันนี้รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยเขาเปิดเผยตามที่ออย.
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
กิจการโทรคมนาคมหรือเอาง่ายกศธชนั่นแหละ
เขาจัดการโฆษณาขายผลิตภัณฑ์ต่างชาติที่มีดารานักร้องเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย อวดอ้างสรรพคุณว่ารักษาโรคต่างๆได้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็ ค่ะ อืม
ลดระดับน้ำตาลในเลือดเสริมสมรรถภาพทางเพศ
ฟื้นฟูระบบการทำงานของไตไตแล้วก็ไตวายเรื้อรัง
รักษามะเร็งปอดภูมิแพ้ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง
ไม่ให้แพร่กระจายอันนี้ไม่จริงขอให้ทุกคนมีสติว่าไม่จริงนะครับ
ว่าการโฆษณาถ้าสมมุติแต่จริงแล้วส่วนใหญ่
มันจะไม่ได้อยู่มันอยู่ในทีวีดิจิทัลอย่างพวกเราหรอก
ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่อื่นนี่แหละที่จะบอกว่าเฮ้ยโฆษณาเกินจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อเป็นประโยชน์วันนี้มีผลสรุปออกมาอย่างนี้
หนึ่ง ถั่งเช่าไม่สามารถลดระดับน้ำตาล ได้
สอง สังเช่าไม่สามารถเสริมสมรรถภาพทางเพศได้
สามไม่สามารถฟื้นฟูระบบการทำงานของไตหรือไตวายเรื้อรังได้
ไม่สามารถรักษามะเร็งปอดภูมิแพ้ได้
หรือถังเช่าไม่ช่วยไม่สามารถยับยั้งมะเร็งไม่ให้แพร่กระจายได้
อันนี้คือสิ่งที่เขาสรุปมานะฮะการโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ออกอากาศในลักษณะการสัมภาษณ์ นะครับมีแขกรับเชิญเป็นพรีเซนเตอร์มาเล่าประสบการณ์ว่า
ตายแล้วใช้ถังเช่าตัวนี้แล้วแบบไปลดน้ำตาลช่วยหายปวดข้อปวดเข่านะครับ
สัมภาษณ์ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอันนี้ผิด
แสดงว่าเวลาที่คุณมีโรคประจำตัวไม่สามารถรักษาได้อันนี้คือเรากำลังสื่อสารทำความเข้าใจ นะครับ
เพราะฉะนั้นโฆษณาคุณประโยชน์คือจริงแล้วอาจจะแบบเขาพูดเรื่องอื่นเนี่ย
ถ้าสมมุติเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยถือว่าผิด ถือว่าผิดแต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าการกินแล้วกระปรี้กระเป๋าขึ้น
สดชื่นอันนั้นไม่ผิด แต่ถ้าสมมุติ
คือจริงอย่างที่คุณดำบอกแหละถูกแล้วคือเรื่องการเข้าไปใช้คำว่ารักษาเนี่ย ไม่ได้
โดยการไปใช้อาหารเสริมรักษาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ยาเอาง่าย
ทะเบียนเป็นยาใช่เออมันไม่ใช่ยาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอาหารเสริมเหล่านี้
มันสามารถที่จะไปรักษามะเร็งรักษานู่นนี่นั่นได้

ไม่ต้องไปซื้อยาก็กินแต่พวกนี้เข้าไป
แต่ปรากฏว่าบางทีบอกเฮ้ยมันรวมไปจนถึงทีวีอย่างที่พวกเราทำกันหรือเปล่า

หาว่าพวกเราก็ขายถังเช่าก็ขายเอาตรง
แต่ตรงนี้เราตัดดูดีนะฮะที่เขาลงโทษวันนี้คือทีวีดาวเทียม
ที่ไปเคมว่ารักษามะเร็งรักษาน้ำตาลรักษาอะไรอย่างนี้

เป็นเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยรายการอย่างเช่นช่องไทยรัฐ
หรือช่องอื่นหรือช่องของมดดำที่ทำอยู่เนี่ย
ก็จะมีระบบของทางออยกศธชในการควบคุม
แล้วก็คือจะมีเซ็นเซอร์อยู่ในตัวของของของของสถานีเองเลย
เพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์เขาจะค่อนข้างจะกำชับอยู่แล้วว่า
คุณพูดได้เท่านี้นะคุณห้ามพูดตรงนี้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันเกิน จริงคำไหน ที่ดูเกินจริงก็ห้ามพูด
เขาจะไม่ให้พูดอยู่แล้วแต่พอไปอยู่ดาวเทียมปุ๊บเนี่ย
เขาไม่ได้มีเซ็นเซอร์อยู่ในตัวไงเขาก็จะพูดแบบไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาพูดเวลาที่เราพูดเนี่ยตรง
เราก็เคยขายของ สดชื่นขึ้นไม่ผิด

แต่ถ้าสมมุติมีคำว่ารักษาอู้ตายแล้วเป็นมะเร็งปอด
แล้วปรากฏไปรักษามะเร็งค่ามะเร็งลดลง

เราจะต้องกินอาหารครบห้าหมู่เราจะต้องออกกำลังกายจะต้องอะไรให้หมด
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเสริม ซึ่ง เสริมเฉย จริง

ต้องใช้คำว่าผลิตภัณฑ์เสริม อาหาร เสริม อาหาร

อืมแต่ ถูกแล้วไอ้ตัวนี้มันเสริม
เหมือนเอาง่าย แล้วเขาจะบอกเขาว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นยานะ
ไม่ใช่แบบเป็นมีคุณสมบัติในการรักษาโรคไม่ใช่เขาจะพูดเวลา
เอาง่ายบางคนไม่เข้าใจฉันไปถามหมอเก่งหมอเก่งมา

อีบ้าไปรักมันทำไมล่ะ นะ คือถังเช่าเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองอย่าง
ถังเช่าที่อภิมหาเศรษฐีกินกันเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ที่ถังเช่ามาทำอย่างนี้นะฮะ
แต่อันนี้ที่เราเอามาใช้กันเนี่ยมันคือถังเช่าสีทอง
ประเทศไทยปลูกกันได้เยอะฮะแล้วมันก็มีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์มันแค่เสริม
มันแค่เสริมอย่างที่เขาพูดแต่มันไม่สามารถรักษาได้
เพราะฉะนั้นวันนี้รายการไหนหรือทีวีช่องไหนก็แล้วแต่
แต่ถ้าเขาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช่ไหมเสริมอาหารเสริมอาหารงงไปหมดแล้ว
คืออย่างนี้ฟังเนี้ยอาหารเสริมเนี่ยมันก็คือเป็นอาหารที่กินเข้าไป แทนอาหาร เพื่อจะเสริม
อาหารเสริมถูกไหมฮะแต่ถ้าเสริมอาหารคือต้องกินอาหาร
แต่พวกนี้ก็คือ เสริมเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ เสริม
ซึ่ง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้มันคือถังเช่าที่เขาปลูกกัน
ซึ่งมันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์ในการเสริม
กินแล้วแบบมันคึกคืออะไรก็ว่ากันไปแต่มันไม่สามารถเคลมมาได้ว่ารักษาได้ เข้าใจไหมมันไม่สามารถรักษาอู้ตายแล้วกินไปปุ๊บเชื้อมะเร็งมันลดลงกินไปแล้วปุ๊บน้ำตาลมันพรวดลงอย่างนี้มันไม่มี อืม ใช่

มันไม่สามารถรักษาได้ ถูกต้องคืออย่างของผมเองอย่างเงี้ยอุ้ยจะว่าทำใช้แล้ว
ผมแล้ว ผมไม่ร่วงเงี้ยไม่ใช่มันต้องใช้คำว่าลดการหลุดร่วงของเส้นผม หนุ่ม
ลดลงน้อยอะไรอย่างเงี้ยไลโอเนี่ย
อะไรอยู่ดีก็เข้าของตัวเองเฉย ไม่ใช่อธิบายให้
ไม่เดี๋ยวก่อนคือผมให้เห็นภาพ เมื่อกี้ก็เห็นภาพนะพี่หนุ่ม
คืออยู่ดีผมมานั่งขายของอ๋อนี่นะครับไลโอเนี่ยนะโอ้ยผมนี่นะโอ้โหดกเงางามขึ้นมา
อย่างนี้ไม่ได้ ผิดผิดผิด ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้อันนี้ไม่ผิดอย.กับกสทช แต่ถ้าบอกเออ สำหรับผมเองเส้นผมมันดูแข็งแรงนะ แต่ผิดอะไร
ลดการหลุดร่วงของเส้นผมเอออย่างนี้ได้ แต่อย่าผิดใจกับการตลาดที่นี่
ไม่ผิดไม่ผิดออยพี่แต่จะผิดใจกับตลาด
หนุ่มหนุ่มฉันไหว้เธอแล้ว หน้าด้านตัวพ่องจริง หน้าด้านตัวพ่อง อะไร เหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อน ผม ไม่เดี๋ยวก่อนนะผมผมพูดให้คนเห็นภาพ เดี๋ยวเราเซวาแม่เบรก สามก่อน ให้ เต็มที่ เออ เออ เห็น เห็น เห็นฉันกำลังเล่าเรื่องถั่งเช่าฉันว่าคนดูเขามีสติเธอ เขามีสติเขารู้ว่าอะไรเมื่อกี้เราพยายามอธิบายว่ามันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เหรอ โอเคโอเค
มันไม่สามารถรักษา มึงไม่เก็บไปเส้นผมเส้น มันร่วงตอนไหนขึ้นมาอีกแล้วล่ะ พักพักพักพัก

อยู่ดีก็ขายผมเออ เออ อืม

ไม่หรอก เมื่อกี้เขาก็เล่าเรื่องออยไงพี่ถัง
อ่านไป รถเมย์ก็อ่านค่ะโควิดไงแล้วไงอะพี่ กับลูกอมไม่ช่วยเลยเหรอนั่นน่ะ เจ็บคอ ช่วย หน้าที่ใครนะอะไม่เป็นไรเดี๋ยวข่าว
รถไม่ก็อ่านค่ะคอวิท
กลัวเด็กมันไม่ไหว้ พอแล้วพี่อย่านำเสนอเรื่องหนูเลย พอแล้วอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกอะสมัยก่อนนั้น

ดำสวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวนี้ อย่ามาเอาพี่มดดำไปเกี่ยวข้อง

เห็นวันก่อนมดดำเดินเข้าไปอะมันบอกเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยเฮ้ยมันมาแล้วเว้ยไปไปอย่าไปยุ่งกับแม่งไอ้นี่เดินหลบ
เลย จริง เออ อย่าเอาสิ่งที่ตัวเองเจอมายัดเยียดคนอื่นเขาของฉันยังเป็นที่รักของสังคม เอาพี่หนุ่มได้อยู่ หนุ่มถ้าสม

กลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์
โพสต์คลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ได้
พร้อมกับเสียงภาคที่น่าตื่นเต้นและขำสุด
เมื่อตำรวจเข้าไปจับผิดคน

ตอนนี้มี ตำรวจ มาแล้ว พัน สิไปจับเอาเออสกัดแล้วเอาไปสกัด บ่เป็นพญานี่ก็สิมาสกัดน้ำอยู่บ่ พันสิไป จับเอาพ่อแย่น่ะเนาะพ่อแย่ถือถุงปุ๋ยน่ะแม่ จักหลิวนั่นดิ นั่นหนึ่งแล้วมันไปบอก น่าจะไป สกัด ตอนนี้มีตำรวจ มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คุณเนสไปจับพี่

คุณ โอ้ยเนาะ ทำไมไปจับผิด

ถนน จังหวะซิทคอมแฮง

จังหวัดอะไรอะนี่จังหวัดอะไรกันชัย โอ้ยสู

อีสาน นู่น เห็นไหม อีสาน อุดรธานีนั่นไง

บอกนู้นอะไรคนนู้นคนนู้น
คนร้ายอยู่คนนู้นตำรวจลงมาปุ๊บไปจับอีกคนนึงว่ะ
ใกล้ตรงไหนตรงนั้นก็คือรวบเลย

ก็นี่ไง เขาก็ไปยืนขวางทางถนนอยู่ข้างล่างอย่างนั้นนะพี่นะ
มาถึงไงก็ตรงไปจับคนขายขวดที่เขาเดินอยู่ริมถนน
หันไปอีกทีคนร้ายยืนอยู่กลางถนนนะกวักมือเรียกพร้อมบอกอยู่นี่
เออ ไอ้สูมันน่ารักคลิปนี้เนี่ยถูกถูกแชร์ออกไปนะชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ขำกันเยอะมากนะ
บางคนก็บอกคุณตำรวจอาจรีบเข้าชาร์จเร็วไปหน่อยเลยจับผิดคน
เข้าไปจับกลุ่มคนร้าย เขาคงมีปัญหาทางอะไรของเขาอะ

เออคุณลุงยืนยิ้มแกรกแซกเลย ยิ้มแกรกแซก ยิ้มแกรกแซกเลย แกรกแซก ผิดคนละสู ใช่ไหม อีสานอีสานน่ะรู้สึกจะไปทางไปอุดรเมื่อกี้เห็นป้ายอยู่

ทำจดหมายมาแจ้ง ปฏิเสธเลยล่ะว่า เฮ้ยเรื่องนี้ไม่จริงเดี๋ยวต้อง ให้คุณหนุ่มเล่าเรื่องนี้เดี๋ยว กลับมาสักครู่ชี้แจงอืม อืมอุ้ย
จะไปรู้อะไรล่ะเดี๋ยวกลับมาครับ
กลายเป็นที่จับตามองทั้งวันวันนี้จริงเกี่ยวกับว่าคุณสรยุทธ์
อย่างที่เรารู้ว่าพี่ยุทธ์เนี่ยน่าจะออกมาใช้ชีวิตปกติประมาณสักกุมภา
มีนามีนาใช่ไหมประมาณนั้นมีนาคมประมาณมีนาคมเนี่ยแหละ
คนก็เลยคิดว่าอ้าวสรยุทธ์เนี่ยจะไปอยู่ช่องเจ็ดหรือเปล่า
หลังจากที่ออกมาเพราะว่าเอาจริงนะจนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาตัวแทน
เราตายตัวแทนสรยุทธ์ไม่ได้เลยคนยังโหยหาสรยุทธ์
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะเป็นอภิมหาเศรษฐี
คุณจะเป็นใครก็แล้วต้องฟังสรยุทธ์ถูกป่ะคนก็คิดถึงสรยุทธ์กัน
แม้กระทั่งเขาบอกว่าเนี่ยจากเรือนจำที่เขาทำออกมานะ
ยังมีคนดูฟังเขามหาศาลเลยจริง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีข่าวว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยจะไปช่องเจ็ดหรือเปล่า
ซึ่งถึงขนาดว่าวันนี้ช่องเจ็ดเนี่ยนะครับเขาเขามีจดหมาย แถลงการเลยว่า แถลงการ
ช่องเจ็ดร่อนจดหมายแจงปฏิเสธข่าวลือสรยุทธ์เตรียมโผล่ร่วมงานจากกรณีที่ข่าวลือว่า
ผู้ประกาศข่าวคนดังสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยที่กำลังได้รับการปล่อยตัวนั้นนะฮะ
เตรียมที่จะไปนั่งข่าวอ่านข่าวให้กับทางสถานีโทรทัศน์ กองทัพบกช่องเจ็ด ออกมาในโลกออนไลน์ครับ
ล่าสุดช่องเจ็ดเนี่ยก็ได้ร่อนจดหมายปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็ช่องเจ็ด เอช ดี วันนี้เขาประกาศเลยว่าเฮ้ยไม่มีไม่มีแน่นอน นะฮะอืม
อย่างที่บอกว่าเนี่ยรายการของพี่ยุทธ์แม้กระทั่งทำ ทำออกมา น่ากินมากเลยดูดิ

นี่นี่อะไรเนี่ยน้ำน้ำผัดไทยไงเธอ ข้างใน
ก็คือทางช่องเจ็ดเขาก็ออกแถลงการว่าไม่ใช่เป็นความ ไม่เป็นความจริง
เอาแล้วเป็นไปได้ไหมคุณแม่ว่าพอคุณสรยุทธ์เนี่ยในเดือนมีนาคมที่จะพักเรื่องโทษ

ก็ต้องรอพี่ยุทธ์ออกมาเดี๋ยวพี่ยุทธคงตัดสินใจอยู่แล้วว่าจะเอายังไง

ใช่ ใช่ไหมเพราะเขาเป็นคนที่แบบรักการทำงานมาก
โอ้ใช่ใช่ชอบทำงานมาก

ชอบอ่านข่าวชอบเล่าข่าวนั่นแหละอืม ครับ
โอเคพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีอะไรล่ะ
โอ้ใช่ ให้ถอดเพลง
นะปลาอะไรนะ อ่า ปลา
อยากเป็นป้าแตนกับปลาเดี๋ยวก่อนนะ

กดดันให้ถอดเพลงป้าแตน

นะสามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายการคืออ่านข่าว
อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะทะเลาะกันทำไม
พี่หนุ่มทะเลาะกับมดดำ
คืออ่านข่าวอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่หนุ่ม เขาบอกรายการข่าว ไม่เฟซบุ๊กก็แชร์กันอยู่ ใครใครใครพูดเขาแม่ พูดอะไรอ่านชื่ออะไร หนูอะไรอะ หนูน้อยบนยอ
เขาอันหนาวเหน็บ เห็นไหมล่ะคุณอ่าน
อย่างนี้ไม่ได้ ต้องอ่านว่า หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ เออ ใช่ที่ไหน ข่าวอ่านข่าวสามสิบด่ากับเจ็ดสิบ อ่านข่าวสิบด่าเก้าสิบ ครับผม ด่ากันเจ็ดสิบ เยอะกว่านั้น ผมไม่
ชอบหาเรื่องคน เห็นป่ะ พูดจาก็ไม่เพราะ ตายตาย
จริง พูดจาไม่เพราะนิสัยก็ไม่ดีหัวก็เยอะ ไปแล้วนะ อะไรนะ โอ้โห ออกสื่ออีกแล้วเอาอย่างนี้วันจันทร์คุณผู้ชมรอรับเศรษฐีใหม่นะจ๊ะวันที่หนึ่งรวย ครับผมไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ อะ เหนื่อย